ได้จัดพื้นที่ในการที่จะชมสุริยุปราคาในครั้งนี้

สามารถรับชมเงาสุริยคาตได้ร้อยละ สี่สิบเอ็ด คุณ

ที่จังหวัดเชียงใหม่สามารถรับชมเงาสุริยคราสได้ร้อยละยี่สิบเจ็ดนะครับ
ซึ่งกิจกรรมก็จะจัดขึ้นที่ดาดฟ้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่
ไปกันที่ฉะเชิงเซากันบ้างนะครับ
จัดขึ้นที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ เจ็ด รอบพระชนพรรษา
สามารถรับชมได้ร้อยละสี่สิบ
ขณะที่จังหวัดนครราชศรีมาสามารถรับชมเงาได้ร้อยละสามสิบ
ที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับ
ที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะครับสามารถรับชมเงาได้ร้อยละยี่สิบสี่ครับ
ส่วนที่ขอนแก่นสามารถรับชมเงาได้ร้อยละ สามสิบสี่
สำหรับที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับสามารถรับชมเงาได้ร้อยละ สามสิบหก ครับ
ส่วนที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับสามารถรับชมเงาได้เกือบครึ่งอะคุณ ร้อยละห้าสิบนะครับร้อยละสี่สิบแปด ค่ะ

ส่วนที่เกาะสมุยจังหวัดสุราธานีได้รับชมถึงร้อยละ
ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับสามารถรับชมเงาได้ร้อยละหกสิบสองเนี่ย
ซึ่งจะเป็นจุดที่สามารถสังเกตสุริยุปราคาได้ดีที่สุด
ตั้งแต่พระอาทิตย์เคลื่อนขึ้นจากผิวน้ำ
จะมีเงาปกคลุมถึงร้อยละหกสิบสี่และจุดนี้เอง
ทีมข่าวของเราก็ประจำจุดรายงานด้วยนะครับ
ส่วนจุดที่สามารถรับชมสุริยคราสได้มากที่สุดในประเทศไทย
รู้ไหมฮะว่าที่ไหนนั่นก็คือที่ใต้สุดนะครับ
ก็คือที่จังหวัดยะลาที่อำเภอเบตงนั่นเอง
รับชมสุริยคราสพระอาทิตย์เนี่ยบดบังได้ถึงพระอาทิตย์ถูกบดบังได้ถึงร้อยละหกสิบเก้า คุณ ค่ะ
และทุกกิจกรรมนะครับสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเนี่ยนะครับ
ให้ร่วมกิจกรรมแบบฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะครับ
ถ้าคุณไม่ได้ดูในครั้งนี้ได้ดูในปีนี้หกโมงกว่าถึงแปดโมงเนี่ย
คุณจะต้องรอชมอีกที ห้าสิบสี่ ปีข้างหน้า